ดูเหตุการณ์นี้กันบ้างครับที่ร้อยเอ็ดครับร้านอาหารกึ่งผับ
นักดนตรีเขาก็กำลังร้องรำทำเพลงกันสนุกสนานนะฮะทุกคนกำลังสนุกครับ
ได้ยินเสียงปืนดังประมาณ สองถึงสาม นัด ปรากฏว่ามีคนถูกยิงมีบาดเจ็บ
แล้วก็มีตายด้วยคนก่อเหตุเป็นทหารครับ
เอาเอาไว้
ได้ยินเสียงปืนใช่ไหมฮะช่วงท้ายเมื่อกี้นี้
แล้วก็มีเสียงคนกรี๊ดตกใจเลยครับ
เหตุการณ์ระหว่างที่นักดนตรีเขากำลังเล่นดนตรีกันร้านอาหารกึ่งผับนะ
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ชุลมุนกันเนี่ยมีการยื้อยุดฉุดกระชากเหมือนจะตีจะต่อยกันเนี่ย
นตรีก็เล่นไปคนในร้านก็เต้นไปก็สนุกสนานกันอยู่นะครับ
แต่ทีนี้ปรากฏว่ากลุ่มของคู่กรณีเนี่ย
ฝั่งหนึ่งคนก่อเหตุมีทหารเข้ามาเที่ยวด้วย
อีกฝั่งหนึ่งเป็นกลุ่มในทุนปล่อยเงินกู้นอกระบบ

แล้วไปกระทบกระทั่งทะเลาะกันอยู่หน้าเวทีแล้วมีเสียงปืนดังขึ้น
ในคลิปได้ยินแค่สองนัดใช่ไหมครับแต่ตำรวจบอกว่า
ปืนเนี่ยถูกยิงออกไปสามนัด คนในร้านแตกกระเจิงครับ
ได้ยินเสียงปืนแบบนี้หนีตายก่อนเลยหลังเกิดเหตุครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบร้านอาหารแห่งนี้อยู่ที่
พนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่ง
พบร่างนายคุณากรอายุ ยี่สิบหก ปี ถูกยิงเข้าที่หัว
ตายในที่เกิดเหตุครับส่วนนายอานนท์อายุยี่สิบสาม
ถูกยิงเข้าอกซ้ายอาการสาหัสนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งครับคุณผู้ชม
ตรวจสอบพบปลอกกระสุนปืนตกอยู่ สาม ปลอกขนาด เก้า มม.

สอบปากคำคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟัง
บอกว่าคนที่ยิงเนี่ยเห็นว่าเป็นทหารอยู่ที่จังหวัดยะโสธร
แล้วมาเที่ยวกับเพื่อนมากันประมาณสิบคน
คือร้านนี้ครับมันอยู่ใกล้กับสะพาน
ที่มันเชื่อมถึงยะโสธรได้ไม่ได้ไกลมาก
ดังนั้นในฝั่งยะโสธรเองก็จะมาเที่ยวที่ร้านนี้

ฝั่งนั้นเนี่ยเขามีทหารมาด้วยแล้วก็มากับเพื่อนๆประมาณสักสิบคน
ฝั่งของคนที่โดนยิงเนี่ยก็มากับเพื่อนเหมือนกัน
มากันยี่สิบคนโดยประมาณ

หลังเกิดเหตุครับกาดของร้านก็คุมตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้
คุณเนติชาวนักข่าวของเราตามไปที่โรงพักพนมไพรครับ
ตำรวจเนี่ยคุมตัวจ่าสิบตรีอิสรายุทธ์อายุ สามสิบ ปีได้แล้ว
เป็นทหารสังกัดที่ค่ายแห่งหนึ่งที่ยะโสธร
ครับนี่นะฮะก็คุมตัวมาสอบปากคำ

ใช้เวลาสอบสวนกว่าสี่ชั่วโมงครับ
เจ้าตัวสารภาพว่าก่อเหตุจริง
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวคนก่อเหตุ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านอาหาร
เบื้องต้นพบว่าที่หลังคาร้านนะครับ
มีรอยทะลุจากกระสุนเนี่ยหนึ่งรูด้วยนะครับ
แล้วระหว่างทำแผนผู้ก่อเหตุ
จ่าสิบตรีที่เป็นทหารอ้างว่า
ก่อนเกิดเหตุมีเรื่องกันที่หน้าเวทีแล้วรอบหนึ่ง
แล้วก็ถูกกลุ่มคนเจ็บรุมทำร้าย
ผมโกรธเลยต้องชักปืนออกมายิง
หลังจากนั้นก็คุมตัวกลับไปโรงพักครับ
นี่คือคำให้การของผู้ก่อเหตุนะครับเขา
ล็อกคอผมแล้วเขาก็ตีกันตรงนั้น

วงจรปิดในร้านจะเห็นว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เดี๋ยวลองดูนะฮะภาพวงจรปิดนะ
จะเห็นว่าผู้ตายเดินมาชนกับเพื่อนของฝั่งที่ทหาร

แล้วสองคนนั้นเหมือนจะคุยอะไรกันบางอย่างครับ

แล้วก็ผู้ตายกำลังเต้นกันอยู่หน้าเวทีเนี่ย
และเป็นจังหวะที่เหมือนชนกันโดนตัวกันเนี่ยครับ
แล้วก็มีการคุยอะไรกันบางอย่าง
ก่อนจะถูกลากตัวกระชากออกไปครับ
กระชากแยกออกจากกันนะฮะ

เนี่ยครับจังหวะนั้นเข้าไป
แล้วก็กระชากแยกออกจากกัน
ทหารที่ก่อเหตุพยายามจะเข้าไปช่วย

และกาดก็เข้ามาควบคุมเหตุการณ์

อิสรายุทธ์ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
และความผิดตามพรบออาวุธปืนด้วยนะครับ
จะส่งสารสารทหารจังหวัดร้อยเอ็ด

ร้านอาหารที่เกิดเหตุก็อยู่ระหว่างตรวจสอบใบอนุญาตประกอบกิจการ
และอาจถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
เนื่องจากเปิดเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด

ก็ยอมรับว่าคือลูกเลี้ยงเนี่ยเขาทำงานปล่อยเงินกู้จริงแต่ ไม่รู้รายละเอียดนะเพราะว่าอยู่คนละจังหวัดเพื่อนๆของลูกก็บอกว่าเมื่อคืนนั้นที่เกิดเรื่องเนี่ย ปมเหตุมันมาแค่ว่าเดินชนกันเท่านั้นเลย ค่ะ
เดินชนกันและทะเลาะกันและชักปืนออกมา
เพื่อยิงแล้วมีคนเจ็บและมีคนตายฮะ

กำลังคุยกันอยู่นะเห็นหัวหน้าเขากำลังคุยกันอยู่ อืม

ในขณะที่อีกหนึ่งคนที่เจ็บสาหัสคือนายอานนท์เนี่ยนะฮะ

ตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในการดูแลของคุณหมอที่โรงพยาบาล

เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปฮะ